ท่านผู้ชมครับเรื่องของเมาแล้วขับนี่ไม่รู้จะเตือนกันยังไงนะฮะ
น่ะสิค่ะ อืม มีให้เห็นตลอด
เมื่อคืนที่ผ่านมารถคันหนึ่งคนขับเมาแล้วขับครับทุกผู้ชมครับ
ขับไปตามถนนอ่อนนุษย์นะฮะประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับ

คือเหมือนไม่ได้เบรกเลยเนอะ พุ่งไปชนแบบเต็มเต็มเลยอะ ถูกต้องฮะ
และหลายครั้งหลายหนเนี่ยไอ้ผลพวงของการเมาแล้วขับ
เจ้าตัวไม่ค่อยเป็นอะไรหรอกฮะ คนอื่นทั้งนั้นนะครับ
รับกรรมกันไปนี่ตำรวจสายตรวจสองนายครับ

นี่เป็นภาพจากทางเฟซบุ๊คพระจันทร์ลายกระต่ายที่นำมาลงเอาไว้นะครับ
นี่เป็นพื้นที่หน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นจูรี่
อยู่ใต้สถานีรถไฟฟ้าอ่อนนุษย์นะฮะในกรุงเทพนะครับ

มาตามถนนสุขุมวิทย์ขาออก
แล้วก็ถูกชนท้ายเข้าไปตรงนี้นะฮะนี่เจ็บหนักทั้งสองท่านนะครับ
นี่คนแถวนั้นก็มาช่วยกันนะครับทุกผู้ชมครับ

นี่นะฮะนี่คือคนขับนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสองนายที่เจ็บเนี่ยสิบตำรวจเอกวัชระส้มมีศรีนี่เป็นคนขี่
ดาบตำรวจกิจสนาโพจันทร์นี่เป็นคนซ้อนเจ็บหนักทั้งคู่
แล้วเดี๋ยวไปดูภาพนี้หน่อยนะตอนที่เจ้าหน้าที่คุมตัวคนขับรถคนนี้ผู้หญิง
คนนี้ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายนี่ฮะ
เห็นไหมได้แบบที่พี่ต้องการ ไปดูไปดู นี่ฮะเท้าเอวเป่า
เลยใช่ค่ะเดี๋ยวไป

พี่ต้องการ อืมจบ เนี่ยเห็นไหมได้แบบที่พี่ต้องการ ไปดูไปดู
นี่ไงได้แบบที่พี่ต้องการ

คือตำรวจเขาไม่ได้ต้องการอะไรหรอกครับเขาก็ทำตามหน้าที่อะ
คุณขับมาแบบนี้ก็ต้องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายนะครับ
คุณผู้ชมครับเมาแล้วขับแน่นอนนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
วันนี้ยังมีร่องรอยเศษไฟท้ายรถจักรยานยนต์ของตำรวจสายตรวจเนี่ย
ที่ถูกชนนี่ยังอยู่ที่พื้นถนนยังมีอยู่เลยนะครับ
เราพยายามติดต่อไปยังหญิงสาวคนขับรถเก่งนะครับ
เธอยังไม่พร้อมจะให้ข้อมูลนะฮะแต่ว่าคุณแม่ของเธอบอกกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าตอนนี้ลูกสาวเครียดมาก แล้วก็เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน
แม่เองแม่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อคืนนี้ลูกไปดื่มมาแล้วขับรถ
แม่มารู้เรื่องหลังเกิดเหตุนี่แหละ นี่ไฟท้ายจักรยานยนต์ของตำรวจ
รถของหญิงสาวคนนี้ตอนนี้ถูกอายัดไว้ที่สอนอพระขนงนะครับ
นี่ฮะ ตูมเข้าไปนี่ครับ โอ้โหสภาพรถ
จักรยานยนต์ของตำรวจก็พังเสียหายแน่นอนนะฮะนี่อยู่ที่สอนอพระขนงนะครับ
ทางพลโนตรีจิรสันแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานบอกว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้ทำให้สิบตำรวจเอกวัชระ
คนขี่รถสายตรวจบาดเจ็บหนักที่ศีรษะแล้วก็ฟกช้ำตามร่างกาย
ส่วนตำรวจที่มาด้วยกันคือดาบตำรวจกิจสนาที่เป็นคนซ้อน
บาดเจ็บที่ศีรษะเหมือนกันคิ้วขวาก็แตก
ตอนนี้กำลังรอผลการตรวจจากแพทย์นะครับว่า
ตำรวจทั้งสองนายจะต้องรักษาพยาบาลนานกว่ายี่สิบวันหรือไม่
เพราะมันจะมีผลต่อการแจ้งข้อหา
ขณะเดียวกันตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายของคนขับรถเก๋งคันนี้ก็
อย่างที่ท่านเห็นแล้วฮะ๑เก้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ถูกแจ้งข้อหาขับรถขณะเมาสุรา
ขับขี่รถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ถ้าเกิดว่าตำรวจเขาเจ็บถึงขั้นสาหัสก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่ม
ใช่ค่ะเพราะว่าตามภาพเมื่อสักครู่นี้ที่ไปชนท้าย
ตำรวจทั้งสองนายแกกระเด็นแล้วเหมือนกับหมวกกันน็อก
กระเด็นออกมาด้วย ศีรษะก็เลยกระแทกใช่ครับ
ไม่รู้ตัวเลยอะ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพอีกทีเนาะ

นี่มาแบบไม่ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยรถเนี่ยที่ขับมาเนี่ยเห็นไหม
กระแทกกระจกเลยนะ อืม เออนี่ฮะ ตอนนี้หญิงสาวคนนี้ได้รับการประกันตัวไปแล้วนะครับ
ถูกแจ้งข้อหาเรียบร้อยเดี๋ยวก็ต้องส่งสารดำเนินคดีกันตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
นี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ากลัวจริงค่ะส่วน